เรียกว่ากลับมาอึกกระทึกคึกโครมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ข่าวของคุณโก้สุชาตินะคะอดีตสามีนะคะ
ของพี่นางสิริพรพบว่าล่าสุดค่ะนะคะ
เพจเจ๊เผือกไงก็ไปขุดเรื่องเก่ามามาอัปเดตชีวิต
แต่อัปเดตไปอัปเดตมามันงานเข้าอะเชอรี่
ก็ดันไปเขียนข้อความบอกว่าหลังจากพี่นางตัดปัญหายอมยกสมบัติให้
เป็นบ้านเป็นรถอะไรก็ว่ากันไปนะคะให้อดีตสามีค่ะ
ซึ่งพี่นางก็ไปใช้ชีวิตแบบว่าชิลท่องเที่ยวค่ะ

ของตัวเองอย่างมีความสุขยังมีข้อความไปด้วยซ้ำนะคะ
บอกว่ารวมหัวกันโกงกันมาก่อนหน้านี้
อันนี้เหมือนฟังนิยายแล้วแบบตอนจบแล้วนะ

คันละเจ็ดล้านเนี่ยนะคะไม่ได้เป็นของตัวเองนะคะ
ก็คือเป็นคนเข้ามาร้องให้คงให้ขับเนี่ยค่ะ

แล้วก็โกรธด้วยว่าไอ้เรื่องโกงเนี่ยมันไม่จบสักที
ถ้าใครว่าพี่โกงเนี่ยเอาหลักฐานมาเลย

ทำไมคนเนี่ยต้องมาขุดข่าวว่าพี่
ไปฟังเสียงฟังเสียงสักเล็กน้อยนะคะ

ค่ะ เขามาให้พี่ลองดู

แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับการโกงเงินอะไรใด ๆ เลยนะคะ

ท่านหนูหนูต้องหาข้อมูลก่อนว่าใครโกงใคร

พี่ไปซื้ออะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของพี่ถูกไหม
ขออนุญาตปล่อยเสียงพี่สักเล็กน้อยนะคะ

แล้วก็ล่าสุดพี่โก้ออกมาบอกอีกนะคะ

จริงรถคันนั้นเป็นของคุณหนึ่งบางปู

เป็นลูกสาวอีกคนนึงซึ่งพี่โก้สนิทสนมคือ
คุณหนึ่งบางปูเนี่ยเขาซื้อรถมาคันใหม่แล้วเขาต่อเติมบ้าน

หนึ่งบางปูเนี่ยเขาก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังแหละ
คนก็คงรู้จักกันอยู่ประเทศนี้ก็ดีนะยืมอะไรกันก็ได้
ก็ว่ากันไปนะคะเท็จจริงไงเดี๋ยวติดตามกับบันเทิงไทยรัฐของเราได้แน่นอนค่ะ